มีความคืบหน้าของคดีอุกอาจ
ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดกรสินเมื่อกลางดึก
คืนวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ค่ะ

แล้วมีนักศึกษาชายกับนักศึกษาหญิง

ว่ามีรถกระบะคันหนึ่งขับมาปาดหน้า
แล้วชายคนขับรถกระบะก็ลงจากรถมา

มายิงใส่ใบหน้าของผู้ชายที่เป็นคนขับ
นักศึกษาผู้ชายคนนี้ก็เลยต้องแกล้งตายค่ะ
แกล้งนอนตายไปเลยใช่เพื่อหวังเอาตัวรอดนะฮะ
แล้วชายขับรถกระบะก็ฉุดนักศึกษาหญิงไป
ฉุดขึ้นรถไปนะครับไปข่มขืน
แล้วไปปล่อยทิ้งไว้ที่

ในพื้นที่รอยต่อกับจังหวัดกาลสินนะฮะที่เกิดเหตุนะครับ
ปรากฏว่าหลังจากสามวันที่ตำรวจไล่ล่าติดตามกดดันอย่างหนักนะครับ
ผู้ต้องหาตัดสินใจติดต่อมาแล้วขอมอบตัวกับตำรวจในวันนี้นะครับ
ไปขอมอบตัวเข้ามอบตัวที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ที่ตำบลนาทันอำเภอคำม่วงจังหวัดกรสินนะครับ
ก็ถูกควบคุมตัวไปที่สพนามนเจ้าของพื้นที่
นี่ฮะก็มีปืนที่ใช้ก่อเหตุด้วยเป็นปืนเก้า มมนะครับ หลังจากนั้นตำรวจก็นำตัวไปท
แผนนะครับผู้ต้องหาเนี่ยชื่อว่านายทิศนุโถนารัฐอายุยี่สิบเก้าปีเป็นชาวจังหวัดกรสินนี่แหละหรือว่ามีฉายาว่าชิดสายเบิร์นนะครับ
ก็สอบปากคำเสร็จพาไปทำแผนเนี่ยโอ้โหชาวบ้าน
กับเพื่อนนักศึกษาของผู้เสียหายเนี่ยมารอดูเต็มไปหมดเลยนะครับ
จากการสอบปากคำนายทิศนุหรือที่รู้จักกันในพื้นที่ว่าชิดสายเบิร์น
สารภาพว่าก่อนเกิดเหตุในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์เนี่ยนะ
ตนทะเลาะกับภรรยาแล้วก็ดื่มสุรากับเสพยาบ้าไปสามเม็ด
เมาคุณเขมสอนพอเมาแล้วเกิดอารมณ์ทางเพศ
ก็เลยขับรถกระบะออกไปนะครับออกไปในเมืองกรสิน
ตั้งใจเพื่อจะไปหาที่ระบายอารมณ์ ดูสินะฮะ โอ้โห
แล้วก็ไปเจอนักศึกษาหญิงที่นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของ
นักศึกษาชายมาที่สามแยกไฟแดงทางเข้ามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับ
คือไม่คิดอะไรมากเลยขับรถปาดหน้าเลย
แล้วก็ลงไปยิงผู้ชายแล้วก็ฉุดผู้หญิงไป

เขาก็ขี่รถกันไปไปร้านสะดวกซื้ออยู่ดีก็มาเจอคนแบบนี้
ถูกต้องแล้ววันนั้นนักศึกษาชายที่แกล้งตายแล้วรอดมาได้

เขาก็บอกว่าเขายืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาชู้สาวเลย

ไม่เคยมีเรื่องชู้สาวทะเลาะวิวาสบาดหมางอะไรกับใครเลย
เนี่ยครับ หลังจากนั้นครับเมื่อนักศึกษาชาย ที่ยิงไปแล้วเนี่ยได้ฟุบไปนะครับ
เขาก็ฉุดนักศึกษาหญิงขึ้นรถไปขับไปในพื้นที่สกลนคร
แล้วก็ก่อเหตุข่มขืนบริเวณทางขึ้นเทือกเขาภูพาน
แล้วก็ทิ้งนักศึกษาหญิงไว้โดยทิ้งเงินไว้ให้ผู้เสียหายสี่ร้อยบาท
เพื่อหวังให้เป็นค่าโดยสารนั่งรถกลับบ้านก่อนที่ตัวเองจะขับรถหลบหนีไป
แล้วพอทราบข่าวว่าตำรวจกำลังไล่ตามกดดันอย่างหนักถึงขั้นประกาศจับตาย
ก็เลยกลัวตายติดต่อขอมอบตัวในวันนี้
วงเล่าแล้วดีแล้วอีกไม่ยิงไม่ทำร้ายเขา
ก็ถือว่า ยังมีคุณธรรมหน่อย บ่บ่บ่คิดทำลาย ปล่อยเขามา ยังปล่อยเขา ก็เอาเงินให้ครับเอาเงินให้ ปล่อยไก่โอ้ เอาเงินให้ ตอนปล่อยเอาตังค์ให้น้องเขากี่บาท สี่ร้อย สี่ร้อย โอ้โหแล้วนี่ถ้าน้องผู้ชายเขาตายขึ้นมานี่ทำยังไง

หลังสอบปากคำพนักงานสอบสวนก็ได้เก็บน้ำลายตามกระพุงแก้ม
แล้วก็เส้นผมของนายทิศนุไปด้วยนะครับ
แล้วก็คุมตัวไปชี้จุดที่ลงมือก่อเหตุ
ละเมิดทางเพศนักศึกษาสาว ที่บริเวณบนรถกระบะของตัวเองนะครับ
แล้วก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตั้งแต่จุดที่คนร้ายขับรถปาดหน้ารถจักรยานยนต์ของนักศึกษาทั้งสองคน
แล้วก็ฉุดนักศึกษาสาวขึ้นรถขับหนีไป
ก่อนไปจอดข้างทางลงมือข่มขืน
แล้วก็พาไปชี้จุดที่แวะเติมน้ำมันที่ปั๊มแห่งหนึ่ง
ช่วงทางขึ้นเทือกเขาภูพานที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
ซึ่งคนร้ายได้ใช้เงินที่ได้จากนักศึกษาสาวหนึ่งพันบาท
จ่ายค่าน้ำมันไปหกร้อย
แล้วก็ทำการข่มขืนเขาอีกครั้งนึง
ก่อนจะปล่อยตัวเขาลงข้างทางแล้วให้เงินที่เหลือสี่ร้อยบาทไป

โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นะครับ นายทิศนุผู้ต้องหาเนี่ยได้ขับรถพอก่อเหตุ

หนีไปกบดานอยู่ในสวนยางพารา
จะติดต่อขอมอบตัวนะครับ ซึ่ง ตำรวจชุดสืบสวนได้พบเบาะแสคนร้ายจากภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ
แล้วก็นำไปสู่การออกหมายจับนะฮะ
พอรู้ข่าวว่าตำรวจไล่เราอย่างหนักก็เลยกลัวตายนะครับ
ก็ถูกแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
ข่มขืนใจผู้อื่นนะครับ
พกอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

และจะแจ้งข้อหาชิงทรัพย์เพิ่มอีกหนึ่งข้อหา
ค่ะเพราะตำรวจเขากดดันอย่างหนักเลย

เพราะว่าพฤติกรรมของคนร้ายมันโหดเยี่ยมอุกอาจ

เข้ามอบตัวที่อย่างนี้กลัวค่ะ